ทุกผู้ชมครับที่ขอนแก่นนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งคุ้มคลั่งถือมีดอยู่แถวใจกลางเมือง
ก็เดือดร้อนเจ้าหน้าที่แล้วทีนี้ ตำรวจต้องไปรองับเหตุกันนะครับ อืม
ผู้ชายคนนี้ครับทุกผู้ชมครับ คือชาวบ้านเห็นแล้วบอกน่ากลัวเหลือเกิน
เป็นใครก็กลัวนะฮะเดินถือมีดอยู่ริมถนนนะครับ
ใจกลางเมืองแถวตลาดโต้รุ่งรื่นจิต ที่ขอนแก่นนะครับ
นี่ทีแรกยืนอยู่อย่างนี้ เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบกัน
เดี๋ยวไปทำร้ายใครเข้านี่จะยุ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่ตำรวจมาถึงก็ไป ล็อกตัวควบคุมตัวเอาไว้ได้
เขาชื่ออันนันต์นะฮะอายุยี่สิบสองปีเป็นคนโคราช
มีอาวุธเป็นมีดปลายแหลมยาวสักสามสิบเซนติเมตรนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปโรงพักตรวจปัสสาวะนะ
ผลออกมาเป็นบวกนะฮะ ปัสสาวะสีม่วงเสพสารเสพติด
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาก็คือเรื่องของอาวุธนะฮะที่เอามาใช้เนี่ยนะครับ
แล้วก็เรื่องการเสพยาบ้าด้วย มีช่างทำกรอบพระอยู่ถนนแถวนั้นนะครับ
บอกว่าตอนนั้นมีลูกค้าเห็นผู้ชายคนนี้เดินถือมีดอยู่น่ากลัวทีเดียว
มุ่งจะไปคลินิกฝั่งตรงข้ามร้านกรอบพระด้วย
คนในคลินิกก็วิ่งหนีออกจากคลินิกหนีมาอีกฝั่งหนึ่ง
เธอบอกว่าโชคดีเหมือนกันนะ คือตอนที่ผู้ชายคนนี้เดินไปเดินมาเนี่ย
เขาพูดเหมือนกับ วกวนจับใจความไม่ได้
นี่เกิดจับลูกสาวเธอไปเป็นตัวประกันนี่เธอบอกยังไม่รู้เลยจะทำยังไง
ก็ไม่ได้พูดค่ะ แต่ว่ามี
เห็นตาเขาบอกว่าตั้งแต่เช้าค่ะ
แต่เช้าเห็นเขาถือมีดอยู่ฝั่งตรงข้าม

อาการเขาเป็นยังไงครับตอนนั้นที่วิ่งมาดูคุ้มข้างเลย
ก็ไม่ค่ะแต่ว่าเขาเป็นลูกลี้ลุกลน
แล้ววิ่งเข้ามาแบบชนแบบอย่างแรงแล้วก็ลุกลี้ลุกลนมากเลยค่ะพี่
เขาได้พูดอะไรบ้างนะครับตอนที่วิ่งไป
ก็ไม่ได้พูดค่ะแต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เขาวิ่งไปแล้วเขาเหนื่อย

เขาก็ว่าผมจะโดนจับหรือจะโดนฆ่าก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
โชคดีชาวบ้านแจ้งเหตุเร็วตำรวจก็มาเร็วนะฮะเลยระงับเหตุได้